ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราขอเริ่มด้วยความเป๊ะเป๊ะปังๆของแฟชั่นนิสต้าตัวแม่นะคะ
อย่างคุณชมพู่อรยาค่ะโน้นค่ะไปเฉิดฉายอยู่ที่ปารีสแฟชั่นวีคนะคะ
กับโชว์แรกฟอนโรแรกกับดิออร์ค่ะคุณผู้ชม
นี่ลุคเป็นยังไงคะแหม

ใช่คุณแล้วด้วยอากาศหนาวมีใส่ฟงใส่เฟิร์นนะแหม
แม้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะแต่ว่าชมพู่อรยาค่ะ
ก็ยังไม่ทิ้งลายแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ของเมืองไทยนะ
ล่าสุดคุณผู้ชมบินไปนั่งชมโชว์ของแบรนด์หรูนะคะ
Dior Autumn Winter สองพันสิบแปด ค่ะ

แต่ว่างานนี้นะคุณแม่สลัดคราบสาวหวานค่ะ
ฉีกลุคมาแบบสวยเท่ในฉบับสาวดีออร์
เด็ดอยู่ตรงที่บูธยาวคู่เก่งสีแดงเพลิงจากบาลองเซียก้านี่แหละคุณผู้ชม
แมทด้วยกระเป๋าคาดบ่านะคะลายตารางหมากรุก
ที่เสริมสะพายประทับตาคริสเตียนดีออร์ค่ะ
แล้วก็ด้วยบรรยากาศท่ามกลางหิมะโปรยปลายนะคะ
สาวชมก็ไม่ลืมที่จะห่มโค้ชเฟอร์หนาวสีขาวค่ะ
ที่ออกจากที่นอกจากให้ความอบอุ่นแล้วนะ
แต่งตัวเข้ากับอากาศบรรยากาศจริงนะคะ
ห่มเฟอร์ไปสักเล็กน้อยแม้ทำให้ลุคนี้ดูหรูหราสมกับเป็นสาวดีออร์ขึ้นจริงๆนะคะ
แต่ถึงอากาศจะหนาวขนาดไหนนะคะรับรองอบอุ่นแน่นอน
เพราะว่าได้หอบคุณลูกแฝดนะคะแล้วก็คุณสามีสุดที่รักไปด้วยนะคะ
ก็ไปดูแลกันนะคะเดี๋ยวเรารอดูลุคอื่นอีกนะคะ
เชื่อว่าจะจัดเต็มอย่างแน่นอนเห็นว่ากระเป๋าเนี่ยหอบไปกี่ใบนะคุณ
สิบสองใบคุณผู้ชมคะเยอะขนาด
ว่านางงามไปเก็บตัวประกวดต่างประเทศนะคุณนะ